นั้นๆเนี่ยในฐานะเจ้าภาพหลักหรือฐานะทายาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ถ้าเกิดคุณมองแล้วว่าคนตายก็ไม่ได้มี
เราในฐานะที่ผู้ก้าวเข้ามาก็ไม่มีเนี่ย
เราก็จะต้องไปหาแหล่งอื่นที่มันค่าใช้จ่ายถูกลง

ความฟู่ฟ้าหรูหราฟุ่มเฟือย
ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะ

พระพุทธศาสนามาทั้งชีวิตครับ

ในเรื่องของการจัดการศพ

ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันในการดีลกับภาครัฐ
นั่นก็คือว่าในเรื่องของการแจ้ง ขอใบมรณบัตร
การแจ้งตายเพื่อก็ถอนข้อมูลจากทะเบียนเบียนราษฎร์

เอามาให้เจ้าพิธี ในการจัดการศพ

เพราะเดี๋ยวนี้มันเวลาคุณไปออกใบมรณบัตร
คุณก็จะเห็นว่าอะเสียที่ไหนอะไรยังไง

พอแจ้งเสร็จปุ๊บเขาถามว่าจะเอาศพไปทำอะไร
เผาฝังเดี๋ยวนี้ก็ต้องระบุนะเวลาคุณไปแจ้งเนี่ย
พอคุณทำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะออกมา

ผมขอใช้คำตรงๆนะกำจัดศพมีแค่วันเดียวนั่นแหละ

แต่ไอ้วันที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพิธีในการอะไรอาวรณ์
หรือแสดงความนึกถึงในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีตัวเลข
เช่น สาม วัน แล้วก็เผา เจ็ด วัน แล้วก็เผาอย่างนี้เป็นต้น
คือถ้าถามผมนะ ก่อนที่คุณจะพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย
ผมอยากให้คุณเข้าใจหลักการของศาสนาพุทธก่อน
ไอ้งานศพแบบพุทธๆเนี่ยเดิมเลยเนี่ยศพ
ไม่ตั้งที่บ้านก็ตั้งที่วัด
เอาพระมาทำอะไร เอาพระมาพิจารณาผ้าบังสุกุล

รูปคนผู้วายชนมาเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าอ๋อฉันได้บังสุกุลให้กับคุณนะ
สมัยก่อนศพเอาไปตั้งที่บ้านน้ำเหลืองไหลติ๋ง
เดี๋ยวนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วมันไม่ถูกสุขลักษณะ

ดังนั้นคือไอ้การที่คุณจะมาตั้งศพแบบแบบเดิมๆอะ มันก็ยาก
ซึ่งถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้คุณอย่านึกอยากจะเผาจะมาเผากลางแจ้งเผากองฟอนมันไม่ได้นะ
ไม่ว่าจะกรุงเทพหรือเชียงใหม่เดี๋ยวนี้การจะเผาอะไรสักอย่างเนี่ย

ถ้าถามผมว่านาทีนี้ใครจัดการศพง่ายสุด
เราก็ต้องยอมรับกันตามความจริงว่าพี่น้องอิสลามง่ายสุด
เพราะโดยหลักการทางศาสนาเขาเนี่ย
เขาจะต้องเอาไปเข้ากูโบภายในหนึ่งวัน
การปล่อยเลยหนึ่งวันถือว่าผิดหลักศาสนาเขา
เวลายิ่งมันสั้นลงเท่าไหร่เนี่ย
มันเป็นเรื่องของความประหยัดประหยัดหลายด้านนะคุณ
ซึ่งต้องยอมรับว่าศาสนาอิสลามทำได้ดีที่สุด
ความฟู่ฟ้าหรูหราฟุ่มเฟือยผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะ
มันอยู่ที่ฐานะและความมีหน้ามีตาในสังคมของผู้ตาย
หรือครอบครัวผู้ตาย
บางที คนตายดังอะ แต่งานศพอาจจะไม่ใหญ่ก็ได้
ในงานบางงานก็เช่นกัน เจ้าตัวเนี่ยคนตายอาจจะไม่อะไรหรอก
มีลูกห้าคนลูกสามในห้าคนนั้นเป็นรัฐมนตรีมากเป็นตำรวจระดับสูงบ้างเงี้ย
ก็กลายเป็นว่าแม่งงานช้างเลยงานเนี้ย
คือต้องบอกว่าไอ้ความใหญ่หรือความโตของงานศพเนี่ยไม่ได้อยู่กับศาสนา
ซึ่งถามว่าของพวกนี้มันจำเป็นไหมอะ

พันผ้าจุดน้ำมันราดกองฟอนพระพุทธเจ้านี่กองฟอนเลย
ดังนั้นคือถามว่าโดยพื้นฐานค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอก
แต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายอื่นที่มาตามความสะดวกสบายของคนที่มาตั้งศพต่างหาก
มันเป็นหน้าเป็นตาของคนจัดงานมากกว่า
อย่างที่บอกผมถามว่าคุณจัดดอกไม้สองล้านบาทเนี่ย
ผมถามว่าคนตายขึ้นมาดูได้ไหม

เหมือนกันอะคนที่มางานก็โอ้สวยเสร็จแล้วกลับไป

พระเจ้าสอนไม่ให้ตั้งศพด้วยดอกไม้หลักล้าน

แต่มันเป็นความต้องการของเจ้าภาพ
อย่างเมื่อกี้เราทำกันอะค่าใช้จ่ายไม่ถึง สองพัน
ถามว่าคุณจะสวดศพหนึ่งคืนเนี่ยไม่ถึง สองพัน จริงๆนะ
แต่ถ้าวันเมื่อเรามาอยู่บนงานศพกันจริงๆอะมันไม่ใช่อย่างนั้น
อาหารแขกเหรื่อมามาแล้ว

มาแล้วค่าศาลาค่าเจ้าหน้าที่ในการดูแล

เจ้าหน้าที่คนเดียวดูแลทั้งศาลาก็ราคาหนึ่ง
จะต้องการใช้สี่คนเพื่อให้ภาพมันดูสวย

ผมถามว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาแล้วนะ
ส่วนใหญ่ไอ้การประเมินราคาเนี่ยมันจะมาอยู่สองฝั่งอะนะ
ฝั่งแรกก็คือเจ้าตัวคนจ่ายเงินอะ

ในการจัดอะ เขาประเมินจากประสบการณ์ตัวเอง อันนี้คือส่วนแรกนะ
แต่ถ้าเกิดคนเหล่านั้นไม่มีประสบการณ์ในการประเมินเอง เช่น ไม่รู้ทิศทางในการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ
ไม่รู้ถึงเรื่องของเออในศาสนพิธีต้องจ่ายเท่าไหร่อะมันจะมีกรณีที่สองเข้ามาก็เรื่องของกุนซือ
บางคนอาจจะไปหาเจ้าหน้าที่เมนเจ้าหน้าที่วัด พระที่รู้จัก
ซึ่งไอ้เรทที่มันแปรผันเนี่ย ถ้าตัวผู้เจ้าภาพไม่มีประสบการณ์ในการจัดเองเนี่ย

ค่าไฟเท่านี้ค่าเปิดเตาเท่านี้

แต่ผมเชื่อว่าไอ้ซองแต่ละลายรูปแบบไม่ได้กำหนดหรอก
คือดังนั้นไอ้ค่าใช้จ่ายแปรผันเนี่ย

มันอยู่ที่ตัวเจ้าภาพจริงๆผมยังยืนยันเหมือน

ไม่ว่าทรัพยากรคนทรัพยากรทางการเงิน
แล้วก็ทรัพยากรทางสังคม

จุดจบของมันคือการใช้เงินเพื่อจะจ่าย
เราจะตายปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นผู้จัดการศพ

ไอ้คนที่จะตายอะมีตังค์เปล่า

คุณก็ต้องรู้ว่าเงินในกระเป๋าตัวเองมีเท่าไหร่

เราในฐานะที่ผู้ก้าวเข้ามาก็ไม่มีเนี่ย

หน้าตามันได้แล้วกูต้องต้องมาอยู่นะ
จุดใดจุดหนึ่งซึ่งตัวเองไม่ได้มีปัญญาถึงอะ

กับสองคือยอมรับตามทรัพยากรของตัวเอง

ก็มีหลายๆวัด ที่ประกาศเลยนะว่า

ไม่เสียค่าใช้จ่าย เผาฟรี

อยากจะฝากอย่างหนึ่งตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย

ตีซีไว้บ้างไปทำบุญกับเขาบ้าง

จะได้ของ่าย คุณไม่ครบวัดอะ

ใกล้เคียงเลยเนี่ยแต่คุณจะไป
บากหน้าไปขอของฟรีเขาตอน

แต่วัดนั้นต้องเป็นคนไปหาเงินมาให้คุณนะ
เพราะว่าค่าน้ำมันดีเซลในการเผา

ค่าทุกอย่างในศาสนาใดก็ตาม

มันต้องมีใครสักคนอยู่ดีอะที่
มันไม่ใช่สวัสดิการของรัฐ เรื่องการกำจัดศพเราต้องกำจัดด้วยตัวเอง เป็นภาคเอกชน
ผมต้องบอกเลยว่าวัดถือว่าเป็นภาคเอกชนนะเอกชนที่เขาเป็นนิติบุคคลที่เข้ามาดูแลให้คุณ
ไม่ว่าจะคริสตจักร ไม่ว่าจะกูโบของอิสลาม รัฐเนี่ยควรจะต้องจัดการในเรื่อง ในเรื่องเกิดและเรื่องตายของคนด้วยนะ

เราสูญเสียทางใจไปมากพอแล้วนะครับ เรายังอยากจะสูญเสียในทางเศรษฐกิจในกระเป๋าตัวท่านมากแค่ไหนคือผมเชื่อนะว่าตลอดเวลา สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย พระสงฆ์เราพยายามจะพูดกันโดยเฉพาะพระผู้ใหญ่หลายๆรูปนะคืออยากจะให้เราลดเรื่องค่าใช้จ่ายบนงานศพแต่ เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าหลวงพ่อเทศกันจนมรณภาพไปตั้งไม่รู้กี่รูปแล้ว

ไปศาสนาเป็นเครื่องเข้ามาปลอบประโลมตรงวาระสุดท้ายนั้นแต่ไอ้ความแพงความสิ้นเปลืองการใช้จ่ายอะไรทั้งอย่างเนี่ยผมมองว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นของมาทีหลังและไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนาแต่มันเป็นค่านิยมที่ผูกผูกกันมาเอง